ระทึกจากเมื่อกี้นะฮะทะเลใช่ไหมอันนี้ร้อนเลยไฟไหม้
มีสี่สิบสองชั้นไหม้ชั้นไหนรู้ไหม สี่สิบ ชั้นไหน โอ้ยสูง
เกือบสุด นี่ฮะ เกือบสุด โอ้นี่ไง
นี่ครับเหตุเกิดตอนบ่ายโมงครับสายชนแมนชั่น
เจริญนครบางลำพูล่างคลองศาลกรุงเทพมหานคร
เห็นไหมทั้งควันทั้งไฟพวยพุ่งออกมาตรงนั้นคือห้องนอน
กู้ภัยเร่งอพยพผู้พักอาศัยในอาคารทั้งคนไทยชาวต่างชาติ
ลงมายังห้องพักมารวมตัวกันที่สนามด้านล่างนับร้อยชีวิตอย่างโกลาหล
จากนั้นก็ส่งชุดเฉพาะกิจเข้าไปปฏิบัติการดับไฟในอาคารนาน สิบห้า นาที
ไฟจึงสงบสำรวจความเสียหายเบื้องต้นพบว่าเตียงนอนเข้าของ
เครื่องใช้เครื่องนอนในห้องนอนเละเทะครับเสียหายหมดครับ
เนื้อที่ประมาณยี่สิบตารางเมตรเคราะห์ดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
คุณผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของอาคารนะครับ
เปิดเผยบอกว่าห้องที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าของครอบครัวชาวอินเดีย
พวกเขาอยู่ด้วยกันห้าคนแต่ระหว่างเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในห้อง
สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร ซึ่งเจ้าหน้าที่จะติดตามตัวนะฮะเจ้าของห้อง
มาสอบปากคำที่โรงพักต่อไป คุณผู้ชมครับก่อนปิดเบรกนี้มี คนใต้ ครับ
ชาวใต้ส่งข้อมูลมาขอความช่วยเหลือคุณผู้ชมอยู่ตรงไหนของภาคใต้
ที่ประสบเหตุอุทกภัยและต้องการความช่วยเหลือส่งพิกัดมาหน่อยส่งบอกมาในไลฟ์
เฟซบุ๊กก็ได้เมื่อกี้ส่งมาจากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุงฮะต้องการความช่วยเหลือนะครับ
ยังไงเข้าไปดูหน่อยนะครับอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงน้ำยังลดลงไม่ดีเลยนะครับนะฮะ ครับ